คุณผู้ชมครับสำหรับช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร

หลาย ๆ ครั้งเราเห็นการจัดอันดับมหาวิทยาลัยระดับโลกนะครับ ค่ะ
ไทยเนี่ยดีที่สุดก็คือติดอันดับที่ สองร้อย กว่า

วันนี้จะพาไปดูกันว่าทำไมถึงไม่มีโอกาสจะติดหนึ่งในร้อย
แล้วถ้าเกิดในอนาคตทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมล่ะ
ในสิบได้ไหมมีลุ้นหรือเปล่าติดตามพร้อมกันในช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมอาจารย์สวัสดีครับ

เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรในวันนี้พูดคุยกันกับ
เราจะคุยกันเรื่องของการศึกษาและเชื่อมโยงกันกับมหาวิทยาลัยครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ปลายเดือนสิงหาคมต้นเดือนกันยายนชัดเจนแล้ว
การศึกษาของไทยสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ

สิ่งนี้เองอาจจะส่งผลต่อนโยบายการศึกษา
ต่อคุณภาพการศึกษาและผลการจัดอันดับของมหาวิทยาลัยครับ

ลึกแล้วก็เจ็บใจเหมือนกันนะครับ
มหาวิทยาลัยของไทยนั้นยังห่างไกลหนึ่งในร้อย
อาจารย์ครับคำถามแรกวันนี้คือ
ณวันนี้ในเอเชีย มหาวิทยาลัยของไทยเนี่ยเราอยู่อันดับไหนครับ ครับไม่ติดหนึ่งในร้อยของโลกนะครับเรามาดูกันว่าในเอเชียเราอยู่อันดับเท่าไหร่นะครับเราก็ยังไม่ติด
แต่ว่าประเทศที่เขาเก่งที่สุดนะครับคือ
สิงคโปร์ ฮ่องกง แล้วก็เกาหลีใต้ครับ
ขยายภาพใหญ่ขึ้นมาครับแล้วในอันดับระดับโลกเนี่ย

มหาวิทยาลัยของไทยดีที่สุดนะครับ
อย่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่อันดับ สองร้อยห้าสิบ กว่าครับ
ติดตามมาด้วยมหาวิทยาลัยอย่างมหิดลนะครับแล้วก็เชียงใหม่
แต่ว่าไม่มีใครติดหนึ่งในสองร้อยแรกเลยนะครับ

เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
จุดที่มหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ
ก็ไม่ติดอันดับระดับโลกที่ควรจะติด
ครับเป็นเพราะว่าการจัดอันดับนะครับดูจากผลงานวิจัยนะครับ
แต่ว่าประเทศไทยนะครับลงทุนวิจัยน้อยนะครับ
อย่างที่สองนะครับมหาวิทยาลัยของไทยส่วนใหญ่
ยังบริหารแบบราชการอยู่นะครับ
และอย่างที่สามครับเราไม่ค่อยเปิดกว้าง
ชวนคนเก่งๆมาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย
ในขณะที่ ต่างประเทศนะครับ
เขาชวนคนทั่วโลก มาแข่งขันกันเลยนะครับครับ
ถ้าหากว่าเราอยากจะให้อันดับมหาวิทยาลัยของไทยเนี่ย
ดีขึ้นติดอันดับที่ควรจะต้องติดที่ควรจะต้องเป็น
เราต้องส่งเสริมศักยภาพการแข่งขัน

ครับก็คงต้องแบ่งมหาวิทยาลัยเป็น สอง กลุ่มนะครับ

สู้ให้อันดับดีขึ้นด้วยการเน้นการทำวิจัย
รัฐต้องลงเงินทำวิจัยเพิ่มขึ้นนะครับ
แต่ถ้าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นมหาลัยท้องถิ่น

เอาแค่นี้พอเลย และถ้าเกิดว่ามองต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับอาจารย์ ครับ
จากจุดนี้เราเดินต่อไปทางไหนดีเพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยของประเทศครับ
ครับก็คงอย่างที่ว่าครับแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ
กลุ่มมหาลัยชั้นนำต้องวิจัยสู้เขาให้ได้นะครับ
ลดความเป็นระบบราชการนะครับต้องมีวิสัยทัศน์เปิดกว้าง
ชวนคนเก่งที่สุดมาประจำเป็นอาจารย์ของประเทศไทยนะครับ
ส่วนมหาวิทยาลัยท้องถิ่นครับเน้นบริการสังคม

คุณผู้ชมครับนี่คือข้อเสนอที่วันนี้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมติดตามกัน
ในช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ